มากันต่อดีกว่ากับเรื่องของหมอปลา
มือปราบ ฉันต้องไปทุบสารที่ไหนไหมคะพี่แจ๊กกะลีนคะ
รู้นะคะ แต่ว่ามันเป็นข่าวคราวนะคะ สืบเนื่องมาจากพี่การไล่คุณอีฟออกจากบ้านไป

การไลฟ์ในห้องเนี่ยก็เปิดเข้าไปในห้องของ น้ำมันพลาย

พี่การก็ขึ้นสิคะเดือดเข้าไปใหญ่เลยนะคะก็เอามาเผาโชว์กันเลยนะคะ นี่แหละค่ะเขียนบอกว่าน้ำมันพรายคุณสาย ดินเจ็ดป่าช้า
จากดินเจ็ดป่าช้าที่อีฟทำเสน่ห์มัดใจพี่เสกโลโซจนโงหัวไม่ขึ้นอันนี้พี่การเขียนนะคะ
สุดบันเทิงไทยรัฐของเราได้คำตอบจากหมอปลา
บอกว่าเรื่องศัยศาสตร์เนี่ยมีจริงนะส่วนจะได้

ฟังเลยค่ะแกให้ข้อคิดดีมากเลยนะคะ
ไสยศาสตร์มีคนทำไหมมีคนทำ
แต่มันไม่สามารถมาทำอะไรเราได้หรอก
เขาเรียกว่าเป็นไอ้พวกสายดำหลอกมนุษย์เพื่อจะหลอกเอาเงินคน
อย่าไปเชื่อเลยไอ้พวกเรื่องโดนของเช่นมีโดนน้ำมันพายโดนดินเจ็ดป่าช้า
อันนี้มันเป็นการเล่นกลมันไม่มีจริงหรอก
ถือกล้องมือถือถ่ายไว้เนี่ยเราก็จะเห็นแล้วของมันมาจากไหน

แต่สมัยนี้ผมว่าศัยกรรมแน่นอนฝ่า

พี่แจ๊ค แน่นอนนะเนี่ย แน่น อันนี้เชื่อ ใช่เพราะว่า
ศัยศาสตร์ยังได้ของปลอมเข้าหน้านะคะ
แต่ว่าศัยศาสตร์ไม่เม
ส่วนความเคลื่อนไหวของฝั่งอีฟค่ะบันเทิงไทยรัฐของเรา
โทรเหมือนกันนะจ๊ะโทรหาคุณแม่แหม่ม
คุณแม่ของน้องอีฟนี่แหละค่ะได้ข้อมูลว่าตอนนี้
หลังจากที่คุณผู้ชมเห็นภาพไปโดนลงโดนไล่เนาะในคลิปเลย
แต่เรื่องของรายละเอียดทั้งหมดให้ไปถามอีฟเอาเองแล้วกันนะฮะ

อ้าวยังไงเนี่ยพี่เสก
เขาตีกันจะตายในบ้านอยู่แล้วพี่เสกไม่รู้เรื่องรู้ราวกับเขาเลย

เดี๋ยวสามโมงเดี๋ยวเจอกันเปิดใจอีกรอบการวิพากรค่ะ
รอดูกับบันเทิงไทยรัฐช่วงเย็นรับรองแซ่บลือ
ข่าวบันเทิงของดิฉันมึนมากนะคะ